เราเล่าไปเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสองทุ่มครึ่ง

แล้วก็ไปจอดตรงแยกไฟแดง

สาดน้ำปลาผสมพริกป่น

พริกเต็มไปหมดเลยแสบหน้าแสบตาไปหมด

ให้ตำรวจตามตัวคนก่อเหตุ

เคาะกระจกรถก็นึกว่าถามทางเลยเปิดให้

ใช่ค่ะอันนี้เป็นพื้นที่ของตำรวจ
สนบางซื่อนะคะเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
ที่บริเวณแยกสารเยาวชนและครอบครัวกลาง

นางสาวนิค่ะจับได้ตั้งแต่เมื่อคืน

นางสาวนิคนนี้รับสารภาพ

ให้เอาน้ำปลาใส่พริกป่น

แล้วก็บอกว่าคนที่จ้างเขาเนี่ยนะ
บอกว่าผู้หญิงคนนี้ที่ขับเบนท์เนี่ย

แล้วก็ย้ำว่าพอก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ย
พอสาดพริกสาดน้ำปลาใส่เสร็จแล้วเนี่ย
หยิบกระเป๋าในรถของผู้เสียหายมาด้วยนะ

ผู้เสียหายไปจอดติดไฟแดง
ก็เลยสบโอกาสเคาะกระจกทำทีเป็นถามทาง

เปิดกระจกก็สาดพริกใส่เลย
เป็นน้ำปลากับพริกป่นผสมกันนะคะ

นางสาวนิคนก่อเหตุเขาบอกว่า
ไม่ได้หยิบกระเป๋ามาด้วย

คือผู้ที่จ้างเนี่ยที่จ้างหมื่นนึงเนี่ย

แต่คนก่อเหตุไม่หยิบกระเป๋าแค่สาดพริกใส่เฉย
คิดว่าคนจ้างคงต้องการแค่ทำร้าย

คนจ้างบอกว่าก็ทำงานไม่สำเร็จ

ก็เลยไม่ให้แล้วหมื่นนึงให้แค่พันเดียว

นางสาวนิคนนี้ก็เลยถึงบางอ้อว่าอ๋อ

ไม่ได้แค่ตั้งใจจะแค่แบบ
สาดพริกใส่หน้าเป็นการสั่งสอนอะไร

เพราะมารู้ทีหลังว่าในกระเป๋าของผู้เสียหาย

ตำรวจก็อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
ก็ต้องตามตัวคนจ้างนี้ด้วยนะคะ

อุทาหรณ์แบบแท้เลยนะ
คือต้องการเงินหมื่นนึงเพราะว่าเขามาจ้าง

ซึ่งความจริงมันก็ไม่ควรรับตั้งแต่แรก ถูกต้องค่ะ